ค่ะ ส่วนพูดถึงเรื่องเข้าวัดแล้วมันก็จะต้องมีอีกมุมหนึ่งหลอนๆใช่ไหม
อาจจะเจอในวัดบ้างเจอที่อื่นบ้างอะไรเยอะแยะมากมาย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหลอน
เป็นคลิปที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าวิญญาณ
สัมภเวษีหรือผีหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่บอกเลยว่าแต่ละเรื่องที่รวบรวมมาให้ดูชัดๆทั้งชัดทั้งหลอน คุณผู้ชมครับเคยสงสัยกันไหมว่าเมื่อตายแล้วไปไหนและเคยสงสัยกัน
หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณ เริ่มกันที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งที่จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้
น่ากลัวใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งภาพเหตุการณ์ชวนขนลุกนี้ถูกเผยแพร่
หรือที่เรียกว่าวิญญาณ ปรากฏตัวผ่านหน้ากล้องวงจรปิดในตอนกลางคืนเอาไว้ได้
ซึ่งในภาพเราจะเห็นเป็นวิญญาณม
มาในร่างของหญิงผู้สูงอายุสวมชุดถือศีลเดินผ่านไปมาทั่วหน้าบริเวณบ้าน
แต่เหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเป็นวิญญาณซะทีเดียว
แต่มันอาจจะเป็นภาพจากเลนส์ของกล้องวงจรปิดที่มัวและเลอะก็เป็นได้
ภาพต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริเวณเตียงของผู้ป่วยอาการโคม่ารายหนึ่ง

อีวิธีสุดท้อง
คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามีเงาสีดำๆ
ลอยขึ้นมาจากเตียงของผู้ป่วยแล้วก็หายแวบไปเลย
ซึ่งตรงนั้นเหมือนยังมีผู้ป่วยนอนอยู่
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ของผู้ใช้งานท่านหนึ่ง
ซึ่งเขาเล่าว่าตรงนั้นเป็นเตียงของคุณยายท่านหนึ่ง
ที่นอนป่วยอาการโคม่ามานานแล้ว
และทางเจ้าของคลิปยังบอกเป็นในๆอีกว่า
แล้วเราก็ได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนหนีมันไม่พ้น
ซึ่งสิ่งที่หนีไม่พ้นในชีวิตของมนุษย์มีอยู่อย่างเดียวครับคุณผู้ชม

ความตายนั่นเอง
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนี้
ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณ